มาดูเรื่องของโครงการเก้าคนละเก้ากันหน่อย

หยุดวิ่งมานานแล้วนะคะแต่ว่าในแต่ละจังหวัด

โครงการเก้าคนละเก้าเองยังบริจาคได้นะ
ใช่ฮะยังบริจาคได้ถึงเดือนพฤษภาคม
แต่ว่าสิ้นเดือนนี้คือสิ้นเดือนมกราคมเนี่ย

นะคะซึ่งมา

เป็นโครงการจากจังหวัดชุมพร
และในอีกพื้นที่ก็คือที่จังหวัด
เพชรบูรณ์นะคะไปตรวจสอบที่ชุมพร

จังหวัดชุมพรในนามชมรม
มุ้งมิ้ง ชื่อน่ารักจังนะฮะ
แต่ว่าภาษาใต้ก็มีความหมาย

ภาษาใต้แปลว่าใกล้จะสว่าง

ช่วยกันขนกองบุญเป็น
ที่ได้จากทั่วจังหวัดชุมพรรวมกันแล้วสองล้านบาทค่ะ
ลงเรือแพร่ที่บ้านท่าสะท้อนตำบลท่ามะพลา
ท่ามกลางสายหมอกที่ลงจัดแล้วก็ล่องไปตามแม่น้ำหลังสวน
ไปขึ้นที่ท่าเรือวัดขันเงินพระอารามหลวง
โดยมีนายนรงพลละเอียดผู้ว่าราชการจังหวัดชุมพรพร้อม
คณะโรงพยาบาลหลังสวนรอรับค่ะ
อกจากนี้มีการระดมผ้าป่าจากชมรมจักรยาน
ชมรมรถจี๊บโบราณและขบวนรถบัสทั่วชุมพร
มาร่วมทอดผ้าป่าที่วัดขันเงินนี่แหละ
แต่ดูบรรยากาศขบวนแห่ผ้าป่าสิโอ้โหบรรยากาศดีนะ
ใช่ค่ะเป็นบรรยากาศที่แปลกไปอีกแบบ
ปกติก็มาทางดินธรรมดานี่แหละทางบกธรรมดา
ร่องแพรมาแล้วก็บรรยากาศข้างทางโอ้มีหมอกลงบางนะฮะอากาศดีนะครับ
สำหรับนามเกี่ยวกับบุญครั้งนี้นะคะ
ก็คือขบวนผ้าป่ามหาบุญเพื่อโรงพยาบาลหลังสวน
ทีนี้รวมแล้วตอนแรกเริ่มที่สองล้านบาทใช่ไหมคะ
จบที่ ยี่สิบ ล้านบาท เป็นการระดมผ้าป่าของชาวชุมพรค่ะ มอบให้โรงพยาบาลหลังสวน โอ้โหได้เยอะนะ
จากโรงพยาบาลหลังสวนได้รับงบประมาณก่อสร้างอาคารผู้ป่วยหลังใหม่
อาคารเนี่ยสูงห้าชั้นด้วยกันมีเงินสร้างอาคาร
แต่ขาดงบประมาณจัดซื้อครุพันธ์ทางการแพทย์บางส่วนค่ะ
งบประมาณราชการจัดสรรมาไม่เพียงพอ
ทั้งเตียงคนไข้เครื่องปรับอากาศเครื่องช่วยหายใจแล้วก็อุปกรณ์การแพทย์อื่น
ต้องใช้งบประมาณอีกสามแสนบาทต่อห้อง
ก็เลยเกิดขบวนผ้าป่ามหาบุญ
เพื่อโรงพยาบาลหลังสวนขึ้นมารวบรวมซื้ออุปกรณ์การแพทย์

คราวนี้มาดูมหาบุญที่เพชรชบูรณ์กันบ้างนะครับ
ร่วมกันจัดตั้งกองพระป่าสามัคคีในโครงการ
เพื่อคนไทยสุขภาพดีทั่วหน้า
แห่ผ้าป่า เจ็ดพัน กองคุณ

รวมยอดเงินทั้งหมดแล้วคุณทายซิเท่าไร

ไม่ธรรมดาไม่แพ้ชุมพรเลยนะคะ

เพชรบูรณ์ก็มีผ้าป่า ยี่สิบสาม ล้านบาทเหมือนกันนะครับ
เงินดังกล่าวนี้จะนำไปซื้ออุปกรณ์
สนับสนุนทางการแพทย์และก็ครุพันธ์ทางการแพทย์
ให้อาคาร ห้าสิบ ปีหนองไผ่รวมใจอาคารผู้ป่วยสูง ห้า ชั้น
ขนาด๑๑๔เตียงที่ได้รับงบประมาณมาก่อสร้าง
จนแล้วเสร็จนะครับแต่ยังไม่สามารถเปิดใช้งานได้
เนื่องจากขาดครุพันธ์ทางการแพทย์นะครับ
ตอนนี้โรงพยาบาลต่างก็ต้องการเครื่องไม้เครื่องมือเหล่านี้แหละฮะ
วันนั้นผมไปทำงานขององค์การสงเคราะห์ทหารผ่านศึก
เพราะวันที่สามกุมภาพันธ์นี้ก็จะเป็นวันทหารผ่านศึกแล้ว
แล้วก็โรงพยาบาลฐานผ่านศึกเขาก็รับเหมือนกันนะ
รับเงินบริจาคในการไปซื้อครุพันธ์ทางการแพทย์
คือส่วนมากแล้วนะคะอาคารงบประมาณทางราชการมีให้
รุพันธ์บางส่วนก็มีให้แต่ว่าครูรุพันธ์บางอย่าง
สำหรับโรคเฉพาะเนี่ยบางทีก็ไม่มีนะบางโรงพยาบาล

ดังนั้นก็ต้องใช้น้ำจิตน้ำใจนะครับคุณผู้ชมส่งมาอนุโมทนาบุญนะครับ